องค์กรต่อต้านคอรัปชันเรียกร้องไปยังนายรัฐมนตรี
ให้ควบคุมดูแลรัฐบาลผสมหลายพรรคไม่ให้เกิดการทุจริตนะครับ
ขณะที่ฝ่ายค้านเตรียมยื่นยติต่อประธานสภาผู้แทนรัศดร
เพื่อขอตรวจสอบที่มาและการสัญหาของสมาชิกวุฒิสภา
รวมถึงใช้ช่องทางกฎหมายยื่นให้สารรัฐมนูลเป็นผู้ตัดสิน
ติดตามจากรายงานครับ เรื่องใหม่หน่อย เพราะรัฐบาลกำลังจะจัดตั้งใหม่ ที่เมื่อกี้เสนอเอาไว้แต่จำเป็นต้องทำได้ทันทีเนี่ยคือการกำกับดู
แลตรวจสอบกันเองภายในรัฐบาลนะครับให้ผู้มีส่วนร่วมของท่านเนี่ยทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตนี่แหละและดำเนินการกับผู้ที่ทำความผิดเนี่ยอย่างเคร่งครัดเนี่ย
เป็นเรื่องที่จำเป็นและท่านต้องทำทันที
กำกับดูแลคนในพักร่วมรัฐบาลอย่างเคร่งครัด
ไม่มีพฤติกรรมช่อฉนคดโกง
และต้องมีมาตรการลงโทษทันทีหากทุจริต

ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ที่ต้องผ่านบทพิสูจน์ให้ได้ว่าสามารถนำพารัฐบาลผสม

บริหารประเทศไปได้อย่างราบรื่น

เริ่มต้นจากการรับฟังเสียงประชาชน
เครือข่ายการมีส่วนร่วม
เปิดเผยข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง

หลังจากที่ผ่านมายังพบว่าการเข้าถึงข้อมูล
ยังเป็นไปด้วยความยากลำบาก
นอกจากนี้ยังฝากความหวังไว้ที่กลไกรัฐสภา

ทั้งสภาผู้แทนรัศดรและวุฒิสภา

โดยเฉพาะบทบาทของฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันคาดหวังให้เข้ามาช่วยตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นตรงไปตรงมา ขณะที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แกนนำพรรคเพื่อ
มีจุดยืนทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว
พร้อมทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้น
ผลักดันให้ประชาธิปไตยกลับมาลงหลักปักฐานอย่างมั่นคง

คือวาระหลักที่ต้องทำให้สำเร็จ
ด่านแรกที่นายแพทย์ชนน่านศรีแก้ว

คือเตรียมเสนอยติด่วนต่อประธานสภาผู้แทนรัศดร
ให้ตั้งคณะกรรมธิการตรวจสอบที่มา
และการสัญหาสมาชิกวุฒิสภา
ว่าชอบด้วยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูลหรือไม่
หลังพบ ห้า ใน เก้า คณะกรรมการสรรหา
ได้รับเลือกให้มาเป็นสมาชิกวุฒิสภาเสียเอง
นอกจากนี้คณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทย

ชี้ขาดว่าการสัญหาสวชอบด้วยกฎหมายหรือไม่

นายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่
โดยยังมีความมั่นใจจากนายวิศนุเครืองาม

หนึ่งในเก้ารายชื่อคณะกรรมการสัญหาสวว่า
การคัดเลือกดังกล่าวจะไม่เป็นโมคะ

ผู้ที่ถูกเสนอชื่อก็ไม่ได้อยู่ร่วมในการพิจารณาตนเอง

ยืนยันว่าเป็นคำสั่งของคสช.ไม่ใช่กฎหมาย
ไม่จำเป็นต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษา

ตัวคำสั่งก็รู้สึกจะมีการแจกจ่ายคนเห็น

นี้ มันมีการท้วงติงเหมือนกับว่าพอหากไม่ประกาศ

อะไรที่มันมีผลเกี่ยวกับประชาชนอันนั้นน่ะ
ใช่ แต่อันนี้เราจะมาถือว่าเกี่ยวกับประชาชนเนี่ยไม่ไม่ได้
เพราะประชาชนไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะมาสมัครอะไรทั้งสิ้น
คือการที่คุณจะรู้หรือไม่รู้ว่าใครเป็น
มันไม่ทำให้คุณได้เปรียบหรือเสียเปรียบอะไรกัน
พร้อมระบุว่าหากเห็นว่าไม่ถูกต้อง
สามารถร้องต่อสารรัฐธรรมนูลได้

อภิปรายในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั้น
นายวิศนุเชื่อไม่มีใครมาชี้แจง
เนื่องจากเป็นเรื่องอำนาจคอสช.
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน